ที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนะคะอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นเหมือนกันค่ะ
คือรถจักรยานยนต์เกิดอุบัติเหตุพลัดตกคลอง
หลังจากนั้นเนี่ยมีคนขายลอตเตอรี่เนี่ยปั่นจักรยานมาก็เป็นพลเมืองดีแหละ
กระโดดลงไปช่วยพอกระโดดลงไปปรากฏว่าเหตุการณ์นี้เสียชีวิตทั้งคู่
เกิดอะไรขึ้นถูกไฟดูดไฟรั่วจนเสียชีวิตเนี่ย
รถมอเตอร์ไซค์ยังลอยอยู่ในคลองแบบนี้เลยนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนประมาณบ่ายสามโมงแล้วมีคนเสียชีวิตเนี่ยสองราย
ตรงนี้คือตรงเรียบคลองลาดกระบังท้ายซอยกิ่งแก้ว สี่สิบแปด ค่ะ
อยู่ที่ตำบลราชาเทวะที่บางพลีสมุทรปราการนะคะ
คนที่เสียชีวิตเนี่ยคือนายสุกวีกวักฮิรันอายุ ยี่สิบหก ปี
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ล้มอยู่
ล้อหลังขัดคาอยู่กับท่อเหล็กเป็นท่อน้ำปลาปลาค่ะ
ใกล้กันเนี่ยก็เจอเป็นรถจักรยานรถจักรยานนี้เป็นของคนขายลอตเตอรี่
ชื่อว่านายอัศวินศรีสลับอายุสามสิบหกปีจอดอยู่บนทางนะ
ตอนนั้นนะคะไม่มีใครกล้าที่จะไปช่วยเลย
เพราะอะไรชาวบ้านเขารู้ว่าตรงนั้นมันมีไฟรั่ว
พอไฟรั่วอยู่ในกระแสน้ำอยู่ในไฟรั่ว
แล้วถ้าเกิดว่าลงไปช่วยในน้ำแล้วเนี่ยจะถูกไฟดูดนะคะ
ชาวบ้านเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้
นายสุกวีเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วก็มาเจอกับนายอัศวินพ่อค้าขายลอตเตอรี่ที่ปั่นจักรยาน

แล้วจังหวะนี้นายสุกรีที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะหักหลบ
พอหลบจักรยานปั๊บเสียหลักค่ะ
ทั้งรถมอเตอร์ไซค์ทั้งคนเนี่ยตกลงคลองจมน้ำเลย
พ่อค้าขายลอตเตอรี่เห็นแบบนั้นเป็นต้นเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ
หรืออย่างไรไม่รู้แต่มีจิตใจที่จะช่วย
ก็เลยกระโดดลงไปในน้ำจะช่วย

ทีนี้ตำรวจก็ประสานเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงเขตบางพลีเนี่ย
ให้มาตรวจสอบแล้วก็นำร่างของทั้งสองคนเนี่ย
ขึ้นมาจากคลองด้วยนะคะโอ้เหตุการณ์เนี้ย
น้าชายของนายสุกวีเองก็พยายามที่จะลงไปช่วยหลานด้วยเหมือนกันนะ
แต่พอเขาเอาขาแห่ลงไปในน้ำเนี่ยคือรู้สึกเลยว่ามันมีกระแสไฟรั่ว
ต้องชักขาขึ้นมาก่อนเลยอะค่ะทีนี้นักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่
ไปตรวจสอบไปถามชาวบ้านเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เราก็ไปเจอคุณป้าคนหนึ่งป้าก็เล่าให้ฟังว่าโอ้
คือจริงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะ
ถ้าเกิดว่ามองแค่ว่าเป็นเรื่องตกคลองเนี่ยมันก็ปกติ
ทางตรงนี้หนูดูสิลูกมันแคบเห็นไหม
เพราะฉะนั้นตกคลองมันก็ไม่แปลก
แต่เมื่อวานที่ตกแล้วตายเพราะไฟดูดเนี่ยเอาจริง
ป้าก็อยู่ตรงนี้มาเนี่ยเพิ่งเคยมีกรณีแบบนี้แหละ

น้ำมันมีมันมีตก ค่ะ ขับมอเตอร์ไซค์บางทีมันสวนกันอะไรเงี้ยมันมีตกแต่ไม่ถึงกับตาย อ่าอ๋อไม่ถึง กับตายเนาะ แล้ว แล้วไอ้ไอ้ ที่ที่ที่ในความคิดของน้าคิดว่าไฟเนี่ยมันน่าจะมาจากไหน อันนี้ป้าไม่รู้ ไม่ป้าไม่กล้าไป ดูไม่เคย ก็คือไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเนาะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งพอหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้
เขาก็มีการชี้แจงสาเหตุไฟรั่วและทำให้มีผู้เสียชีวิตสองรายด้วย
ก็ระบุเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะแล้วก็บอกว่ามันเกิดเหตุการณ์ไฟรั่วจริง
นอกจากนั้นเราก็ติดต่อสอบถามยังผู้อำนวยการไฟฟ้าเขตบางพลี
ก็ชี้แจงบอกว่าเบื้องต้นเกิดจากกระแสไฟฟ้ารั่วจริง
แต่เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง

เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุนั้นคมไฟติด
แต่ปกติเนี้ยโคมไฟนี้ต้องบอกก่อน
โคมไฟที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะภาพทางซ้ายมือเนี่ย

เพราะว่าเขาตั้งไว้เป็นระบบอัตโนมัติไงคุณทัศนัย
ว่าถ้าเกิดว่ามืดแล้วไฟก็จะติด
ทีนี้ก็เลยต้องมีการเชิญผู้เชี่ยวชาญ

ถึงจะสามารถระบุสาเหตุได้

เสาไฟเป็นของการไฟฟ้านครหลวง

ว่าถ้าเกิดว่าประชาชนไปเจอพวกสายไฟหรืออุปกรณ์ของทางการไฟฟ้านครหลวงชำรุดเนี่ย
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตด้วย
แต่ว่าเรื่องนี้ต้องรอการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ

เพราะเราไม่มั่นใจว่ามันรั่วแค่จุดเดียวหรือเปล่า
หรือจุดอื่นมันรั่วอีกหรือเปล่าเดี๋ยวจะมีคนไปจับไปโดนดูดเขาด้วย